กฎจราจรใครค้างชำระใบสั่งอยู่บ้างหรือเปล่า
พวกว่าอะไรนะฝ่าไฟแดงหรือว่าทับเส้นทึบ
เปลี่ยนเลนแบบไม่ถูกต้องใช้ความเร็วเกินกำหนด
ที่เขาจะส่งใบมาตามบ้านรีบไปจ่ายนะคะ
เขาพูดกันมานานแล้วแต่เขาจะเริ่มใช้จริงแล้ว
สำหรับกรณีเรื่องของการอายัดการชำระภาษี

เนี่ยค่ะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะเริ่มแล้วนะคะ
สะสมใบพวกนี้อยู่รีบไปจ่ายเลย
พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการ
กองบัญชาการการศึกษาในฐานะคณะทำงานแก้ไขปัญหาจราจร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาพูดถึงความคืบหน้า
เรื่องระบบอายัดชำระภาษีประจำแบบชั่วคราวค่ะ
ที่เขาบอกว่าจะเชื่อมต่อข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบก

เราได้ยินเรื่องนี้กันมาเป็นปีแล้วเนาะ
ใช่ไหมที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าค้างค่าปรับ

พฤษภาคมนี้จะเปิดทดสอบระบบแบบเสมือนจริงแล้วค่ะ
แล้วก็จะมีการสรุปภาพรวมของระบบภายในสิ้นเดือนนี้
ก็ใช้เวลาทดสอบเจ็ดวันถ้วนนะ
แล้วเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการคือหนึ่งกรกฎาคม
ย้ำนะคุณผู้ชมเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะระบบนี้
ซึ่งจะส่งผลให้คนที่ค้างค่าปรับ
หรือว่าคนที่ทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายจราจร
สะสมใบสั่งมาตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ย
ไม่สามารถต่อทะเบียนรถได้ทันที
คือถ้าคุณอยากจะต่อภาษีต่อทะเบียนที่เราต้องทำกันทุกปีทุกปีเนี่ย
คุณต้องชำระค่าปรับก่อน
ถ้าไม่ชำระก็อย่าหวังจะได้รถไปขับ
หรือถ้าคุณจะเอารถไปขับก็เสี่ยงโดนตำรวจเรียกไปเลยค่ะ

จันทิราบุรุษพัฒน์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกเลยว่า
สำหรับใครที่ไม่สะดวกชำระในทันที
กรมขนส่งทางบกจะออกใบป้ายวงกลมชั่วคราวให้ สามสิบ วันนะ

แล้วก็จะออกป้ายวงกลมอายุที่เหลือไม่ครบสิบสองเดือนเนี่ย
ให้หลังจากที่คุณจ่ายค่าปรับแล้ว
ส่วนใครที่ไม่ได้ทำผิดแต่อยู่มีใบสั่งเฉยเนี่ย
สามารถมาปฏิเสธได้ที่กรมการขนส่งเช่นเดียวกัน
ก็จะต้องมีการกรอกแบบฟอร์มแล้วก็ยื่นพร้อมกับหลักฐาน
แต่ต้องภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่ได้รับใบสั่งนะคะ
ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วก็ฉันไม่ได้ทำนี่ช่างมันละกัน
คือมีหลายคนไงที่บอกว่าได้มาที่บ้านไม่ได้จ่ายก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ใบปลอมหรือเปล่าจำได้ไหมหลายคนก็คิดแบบนั้นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
บางคนทำหายไปแล้วด้วยต้องระวังนะ
ส่วนใครมีใบสั่งค้างชำระนะคะถ้าอยากจะชำระก่อนต่อภาษีทำได้
ไปจ่ายได้เลยที่สถานีตำรวจที่ออกใบสั่งมาให้คุณค่ะ
แล้วก็สามารถชำระผ่านเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ทำร่วมกับธนาคารกรุงไทยได้ด้วย
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งเปิดใช้งานก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
และเร็วนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะมีแอปพลิเคชันเปิดให้ประชาชนตรวจสอบด้วยว่า
ตัวคุณเนี่ยมีใบสั่งค้างอยู่หรือเปล่า
หรือว่ามีใบสั่งที่ไปตกหล่นอยู่ตรงไหนแล้วไม่ได้รับบ้างหรือเปล่า